คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์นักเรียนนักเลงเกิดขึ้นที่รัชบุรีนะฮะ
คือโอ้โหยิงกันเนี่ยต่อหน้าต่อตาชาวบ้านที่เห็นแถวนั้นนะครับ

ที่เกิดเหตุนะครับอยู่บนถนนสมบูรณ์กุลบริเวณหน้าร้านก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ร้านถ่ายเอกสารทางไปโรงพยาบาลราชบุรี
เย็นเมื่อวานนี้ครับในท้องที่ของสพเมืองรัชบุรีนะครับ
จุดเกิดเหตุเนี่ยโอ้โหรถราครับข้างนะครับ
เป็นช่วงเวลาเร่งด่วนด้วยเย็นเมื่อวานนี้
คนเจ็บที่ถูกยิงเป็นเด็กหนุ่มอายุสิบหกปี
เรียนอยู่ชั้นปวชหนึ่งวิทยาลัยอาชีวะแห่งหนึ่งที่ราชบุรีนะฮะ
ถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองเข้าหน้าอกหนึ่งนัด
ท้องอีกสองนัด ขาซ้ายอีกหนึ่งนัดนะฮะตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
หลังจากเจ้าหน้าที่มาถึงจุดเกิดเหตุนะครับ
ก็พบพวกปลอกกระสุนปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีผู้ที่เขาให้ข้อมูลนะฮะ
ที่ถูกกระสุนปืนลูกหลงเข้าที่กระชนด้านหน้าหนึ่งนัด
เจ้าของรถชื่อนายรัฐศาสตร์เกรดเต็มอายุห้าสิบปี
เป็นกำนันด้วยนะครับอยู่ที่ตำบลพิกุณฑองที่อำเภอเมืองรัชบุรี
กำนันรัฐศาสตร์บอกว่าแบบนี้ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ
เขาขับรถมาจอดที่บริเวณที่เกิดเหตุเพื่อรอรับลูกสาวเลิกเรียน
เย็นเมื่อวานนี้ ระหว่างนั่งรออยู่ในรถ เห็นนักศึกษาปวชหนึ่งอายุสิบ
คนที่ถูกยิงเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาจอดที่ท้ายรถของเขา
มาคนเดียวนะครับแบบนี้ครับแล้วก็ลงจากรถเลย
จอดรถเสร็จลงจากรถในมือถือท่อนเหล็กด้วยเดินข้ามถนน
ตรงไปที่จักรยานยนต์ฝั่งตรงข้ามที่จอดอยู่สองคัน
แล้วมีวัยรุ่นนั่งซ้อนท้ายกันอยู่ห้าคน
กะว่าไปเอาเรื่องแน่เพราะเจอคู่อริ
ปรากฏว่ายังไม่ทันวิ่งไปถึงฮะ
ไอ้กลุ่มวัยรุ่นห้าคนเนี่ยหนึ่งในนั้นชักปืนออกมายิงใส่เลยครับ
เจอปืนเข้าไปครับหลายนัดฮะเซฟุบอยู่ข้างถนนเลยครับ
ก็ยังขืนใจแบบวิ่งมาที่ฟุตบาทอีกฝั่งหนึ่งได้
แล้วกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
อีกไม่นานก็มีเพื่อนของคนที่ถูกยิง

ค่ะ ก็จอดรถแล้วก็พาเพื่อนส่งโรงพยาบาล
ชุดเนี้ยมานี้แล้วชุดนั้นมาทางโน้นมาเจอนั้นน่ะตรง ที่กลับขั้นดำอะ แล้วคันนี้ก็หยุดคันหนึ่งก็หยุดไอ้ชุดเนี้ยจะเดินเข้าไปห้าชุดโน้นชุด โน้นชักปืนยิง ครับครับ ครับ อืม แล้วก็ชักปืนยิงวิ่งออกไปนู้นเลย ครับ แล้วก็มีคนเจ็บไหมที่กำนันเห็น ครับ อืม แต่ แต่ แต่แต่ท่านกำนันนั่งอยู่ในรถ อืมแต่ แต่ผมไม่เห็นนะ แต่ว่าคนก็บอกว่าโดนหน้าอก โดนหน้าอกไป เอาไป โรงพยาบาล ผมนั่งอยู่ในรถ
กลุ่มคนก่อเหตุเป็นเด็กอยู่อีกชุด
หนึ่งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองรัชบุรีนี่แหละไม่ได้เรียนที่ไหน
แต่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับเขาตั้งแต่ช่วงสงคราน
อ่านี่ฮะภาพจากกล้องวงจรปิด
ช่วงที่วิ่งไปเห็นไหม คือเห็นคู่อริถือ ท่อนเหล็กวิ่งไปแล้วก็ถูกยิงมา
อยู่ที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ราชบุรีคราวนี้พอขี่จักรยานยนต์มาเจอบนถนนพอดี
ก็เลยไล่ตามแล้วก็เนี่ยฮะจะเอาคืนแต่ถูกสวนยิงก่อนนะครับอ่า
ก็บาดเจ็บไป ผู้ปกครองของมือยิง ตกลงล่าสุดพาไปพบตำรวจแล้วนะครับ
พาคนที่ก่อเหตุไปมอบตัวกับตำรวจแล้วเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับ
มีการสอบสวนโดยสหวิชาชีพเป็นเยาวชนเหมือนกันนะ
เดี๋ยวต้องไล่ตามจับพวกเพิ่มเติมนะครับอ่า
ปู่ของเด็กที่ถูกยิงบอกว่าก่อนหน้านี้กลุ่มคนที่ยิงหลาน
เคยมีเรื่องวิวาสกับหลานมาแล้วนะครับ

แต่ก่อนนั้นมันเคยก็เคยไปไล่ตีหลานหน้าโรงเรียนเบนมาหนแล้ว
แล้วตำรวจบอกให้ไปแจ้งความตอนเช้าก็ว่ามันเรื่องเด็กก็เลยปล่อยมันไป
ไม่นึกว่าจะมาโดนอีกรอบรอบนี้อีกรอบ ไอ้ไอ้แบบไอ้นั้นนะ
ไอ้คนมามายิงกับคนไล่ตีชุดเดียวกันเลยสองรอบแล้ว
ตอนนี้อาการน้องเป็นยังไงบ้างคะ ก็หายใจเจ็บหน้าอกที่ปอดนะ
เจ็บปอดผมบอกว่าลูกมันเข้าไปช่วงนั้นด้วย
ก็โดนหลายนัดนะครับ อาการก็แย่ ก็ยังกินอะไรไม่ได้
พ่อของแม่น้องว่ายังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ อ่ายังยังไม่กลับเลยไป
เดี๋ยวถ้าคนเจ็บหายดีก็คงจะสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ส่วนคนก่อเหตุที่เป็นมือปืนมามอบตัวผู้ปกครองมาพามามอบตัวแล้วนะครับ
วิ่งพุ่งมาหาเขาก่อนแล้วระหว่างนั้นก็ตะโกนด่าบุพการีด้วยถ้อยคำหยาบคายด้วย
เขาก็เลยจำเป็นต้องยิงใส่เพื่อป้องกันตัว
แต่มันทำให้เห็นเลยว่าอย่าไปห้าวมากเลยน้อง

คือโดนสวนมานี่โอ้โหนี่ดีนะไม่ตายอะ